ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องค่ะนับตั้งแต่สี่รัฐมนตรีชุดปัจจุบันนะคะ
ประกาศตัวว่าเป็นกรรมการบริหารพักของพักพลังประชารัฐ
มีทั้งหัวหน้าพักรองหัวหน้าพักโฆษกภักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็มีกระแสกดดันว่ามันเหมาะสมเหรออยากจะให้ลาออก
ทั้งที่ท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกแล้วว่า
มันก็ไม่ได้มีกฎหมายกำหนดนี่ว่าคุณเป็นรัฐมนตรีอยู่นะ
ตอนนี้คุณจะไปเป็นสมาชิกพักการเมืองไม่ได้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็เลยมีกระแสข่าวว่าจะลาออกกันไหม
นักข่าวก็เลยตามดูเหมือนกันนะคะแล้วก็ไปถามเรื่องนี้กับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะ
พลเอกประวิทย์บอกว่ากระแสข่าวที่มีคนเรียกร้องให้สี่รัฐมนตรี
ที่เข้าร่วมงานกับพักพลังประชารัฐลาออกจากตำแหน่งเนี่ย
ยืนยันว่ามันไม่ได้มีกฎหมายกำหนดนะว่าทำไม่ได้

ไม่เคยมีรัฐมนตรีที่ไปลงเล่นการเมืองแล้วต้องลาออกจากตำแหน่งนี่
นายกรัฐมนตรีก็เคยบอกแล้วนี่
ก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะลาออกจากตำแหน่งกันจริงนะคะ ครับ

เพราะว่าแต่ละกระทรวงก็มีรัฐมนตรีช่วยว่าการทำหน้าที่แทนได้อยู่แล้ว

คือไอ้ตรงนี้มันมีความหมายเพราะว่าตอนนี้กระแสที่บอกว่าควรจะลาออก
แรกเนี่ยมันมาจากบรรดานักการเมืองหรือว่าพักการเมืองอื่น
แต่ตอนนี้คนในรัฐบาลกดดันเอง
ตอนนี้ว่ากันว่าคนในนี่แหละบอกว่าออกเถอะ
เวลาที่เหลืออยู่ห้าหกเดือนเนี่ยเผื่อเพื่อนจะได้เป็นบ้าง

แต่แต่นายกลุงตู่บอกแล้วว่า

เดี๋ยวเอารัฐมนตรีช่วยอะไรพวกนี้ทำงานแทน
ใช่คือที่เขากดดันบอกว่ามันเป็นเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบ

เวลาคุณลงพื้นที่คุณพบปะประชาชนอะไรแบบนี้
มันเป็นการได้เปรียบกรณีคนอื่นอะไรแบบนี้ไงคะ

ที่เป็นทั้งหัวหน้าพักเลขาพักกรรมการบริหารโฆษกภักดิ
บอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาผมก็จะออกกันเอง

แต่ตอนนี้ยังนะคะ ยังค่ะยืนยันว่ายังไม่ลาออก นะคะ มีแต่ลางานค่ะยังฮะ ยังไม่มี ครับ

ไปยื่นจดจัดตั้งพักการเมืองที่กรกตค่ะ
อุตมะสาวนายนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ
เป็นว่าที่หัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะลางานครึ่งวันช่วงบ่าย
ไปเข้ายื่นจดจัดตั้งพักการเมืองที่กรกต.
ยืนยันถึงความพร้อมในการส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง
ครบทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
ก็เลยถูกถามถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม
พักพลังประชารัฐเหมือนกับใช้ธรรมเนียบรัฐบาล

อุตมะก็ฝ่าวงล้อมผู้สื่อข่าว
ไม่ตอบอะไรก็กลับออกไปลองดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
เสียงท้วงจากทางคุณคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่าการที่ทางสี่รัฐมนตรีไม่ลาออกเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นการหลีกเลี่ยงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่าคนที่จะไปสมัครสสเนี่ยควรที่จะลาออกแต่นี่พอบอกว่าไม่ได้สมัครสสเป็นแค่ผู้บริหารพรรคก็เลยไม่ลาออกมันอาจจะนำมาซึ่งจุดเสื่อมทางการเมือง อันนั้น

ความเห็นของพวกเรานะ นะครับ

การเมืองหรือปัญหาอะไรตามมา ไม่คิดเลยครับ
ไม่คิดเลย จากทางฝั่งเพื่อไทยว่า
คือตอบแค่นี้เลยนะคะแล้วก็ฝาวงล้อมออกไป
สไตล์ท่านก็เริ่มจะคล้ายกับนักการเมืองแล้วนะ

บรรยากาศการเมืองเริ่มเข้ามาแบบ เกาะตัวมากขึ้น
อีกคนนึงค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลค่ะครับ
ก็พาสื่อมวลชนขึ้นตึกบัญชาการ
ไปดูห้องทำงานในธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อที่จะบอกว่ายังไม่ได้เก็บของ
ไม่ได้จะเตรียมลาออกจากตำแหน่งตามที่มีกระแสข่าว
ไม่ได้มีใครมากดดันให้ลาออกด้วย
แต่จะลาออกแน่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
จะลาออกพร้อมกันทั้งสี่รัฐมนตรีเลย
นี่แต่ตอนนี้มีแค่ความกดดันส่วนตัว
ที่กลัวทำงานไม่เสร็จตามเป้าเท่านั้นค่ะ
อืม คือพูดถึงพักพลังประชารัฐเนี่ย
มันก็ต้องโยงไปถึงกลุ่มสามมิตร
เพราะว่าว่ากันว่านี่แหละเขาก็เป็นกลุ่มการเมือง
ที่จะหาสอสออดีตสสมาลงสมัครรับเลือกตั้ง

ที่เขาไปนั่งกรรมการบริหารพรรคของพรรคพลังประชารัฐแล้วนี่ อนุชา ค่ะเขาบอกเขามาแน่
คาสัยนี่ก็เป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐแล้ว โฆษกกลุ่มสามมิตรออกมาพูดเองเลยอะค่ะนาย
ธนกรวังบุญคงชนะนะคะ ก็บอกว่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็จะนำสมาชิกของกลุ่มเข้าร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐแน่ๆ ครับ
ค่ะ หลังจากที่พรรคพลังประชารัฐพร้อมนำข้อเสนอของกลุ่มที่ลงไป
เดินสายพบปะประชาชนไปขับเคลื่อนเป็นนโยบายพรรค ครับ

ทำโพลเลือกผู้สมัครที่ดีที่สุดได้

การนั้นนะคะก็ต้องให้ทางนายสมศักดิ์เทพสุธิน
เป็นคนแถลงรายละเอียดอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะคะ

ว่ากลุ่มสามมิตรเขาจะถอนตัวไม่ร่วมพักพลังประชารัฐ

เยอะซะจนทับซ้อนกันหมดแล้วพื้นท่งพื้นที่
ก็เลยสงสัยจะต้องไปหาพักใหม่หรือตั้งพักใหม่อะไรอย่างนี้